ต้องครบเครื่องจริงค่ะเหมือนสาวสวยคนนี้เลย

มีซิงเกิลเดี่ยวเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้เรียกว่าเป็นนักร้องท่านหนึ่งไปแล้วค่ะ

กลับมาลำงานรุมอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์แล้วสำหรับชิปปี้สิรินนะคะ

ทักเยอะเลยนะคะว่าผอมลง
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นพร้อมได้กินยารักษาอาการซึมเศร้าค่ะ
ซึ่งเลิกกินยามาประมาณสามปีได้แล้ว

มีคนบอกว่าสวยขึ้นเปล่งประกายขึ้นมาก

ซึ่งตอนนี้มีละครสองเรื่องที่กำลังจะออกอากาศนะคะ
ฝากแฟนติดตามกันด้วย
แต่แต่จ้ะแต่ที่ไม่ต้องรอเลย
สามารถติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้เลยค่ะ

คู่ชิปเนื้อหาเพลงเกี่ยวกับคนแอบรักแนวใสเลยจ้ะ

เออชอบเลยฟังครั้งแรกก็คือชอบเลยใช่
ชื่อเพลงอะไรคะแนว ชื่อเพลงว่าคู่ชิปค่ะ
คู่ชิปคู่ชิปที่แบบว่าถ้าภาษาวัยรุ่นก็คือคู่จิ้น
ใช่คือเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้คำว่าคู่จิ้นกันแล้วไงเขาใช้คำว่าคู่ชิป
ที่พยายามเท่าไรไม่เคยได้ใกล้ชิด
เฝ้าติดตามก็ส่งหัวใจในทุกการกระทำทุก
ทุกถ้อยคำและได้แค่เพียงนัดเจอเธอในฝัน
น่ารักจังเลยคุณผู้ชมค่ะเป็นแนวใสถ้าฟังสบายเปิดฟังได้ทั้งวัน
นอกจากมาอัปเดตเรื่องเพลงแล้วนะคะ เรื่องหัวใจอะตอนนี้สดใสไม่แพ้กันจ้ะ
คบหากับแฟนหนุ่มนอกวงการมานานสองปีและตอนนี้บอกเลยโอ้โหแฮปปี้กันดีค่ะ
ตอนนี้นะก็ไม่สะดวกเปิดตัวจริงคุณผู้ชมดูสักหน่อยมา
ฉันเห็นแต่แขนเขาฉันจินตนาการหน้าเขาไม่ถูกว่า มาทีละแวบมีมาทีละแวบ แต่
ไม่ได้เร่งเรียบให้แกลนโอเพนนิ่งจ้ะไปฟังเสียงค่ะ
หลายคนก็อยากให้เปิดแหละคนก็คงอยากรู้ว่าเป็นใครอะไรอย่างนี้
แต่เราก็ปิดไว้ก่อน
เราไม่อยากแบบเปิดแล้วแบบรูปอยู่โซเชียลแล้วไง

ก็น่ารักดีก็ชอบนะอุ๊ยเบบีก็เออก็น่ารักดีเบบี

อยากเห็นไปใหญ่เลยอะ

เห็นกล้ามเขาเมื่อกี้เป็นยังไงโอ้โหบอกเลยว่างานดีแน่นอน
ขิงมาขนาดนี้แล้วพวกเราก็อยากดู